วัดชายภูมิฮะอันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับเจอน้ำป่ามาแบบไม่ทันตั้งตัวครับ
พัดทั้งรถทั้งคนไปกับน้ำเคราะห์ยังดีที่คนไม่เป็นอะไรมาก
แต่ว่ารถนั้นเสียหายอย่างหนักนะครับไปดูภาพเหตุการณ์กันฮะ
ครับน้ำมาพอดีนะฮะ ใช่ใช่ คือมาตรงเส้นถนนเลย
ที่ชัยภูมิคือรถมอเตอร์ไซค์เข้ามากันเป็นกลุ่มประมาณห้าหกคันนะครับ
มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาไปแล้วเนี่ยนะครับ

มีคนในกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์วิบาก
เห็นเข้าพอดีก็รีบจอดรถนะครับ

ที่คนที่ถูกน้ำพัดเนี่ยไม่เป็นอะไรมากปลอดภัยดีครับ

ไม้อยู่ คือ มันต้องออกมานอกเส้นทางของกระแสน้ำเนาะมันถึง จะแบบรอดพ้นได้ใช่ นะฮะครับ
ครับแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าโอเคคนไม่เป็นอะไรมากนะฮะถือว่ายังดีค่ะ
แต่ว่ารถเนี่ยนะครับน้ำพัดไปไกลเป็นกิโลได้รับความเสียหายอย่างหนัก
เจ้าของคลิปบอกนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทางทีมของเขาไม่ได้มีการประมาทนะครับ
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุนั้นไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเลย
ขี่รถเห็นถนนอยู่ตรงหน้าอยู่ดีน้ำป่าไหลมาแบบไม่ทันตั้งตัวครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีการฝากเตือนนะฮะเอาคลิป นี้ฝากเตือนนะครับ ค่ะ อืม
คนที่ขี่รถนะฮะว่าเวลาที่ฝนตกบนเขาให้หาทางออกเร็วที่สุด
ฝืนไปต่อเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นได้นะครับ
ก็คือตอนแรกที่เขาขี่รถมาเนี่ยสภาพมันก็เป็นแบบนี้แหละ
แต่พอน้ำป่ามาตรงนี้กลายเป็นเส้นทางน้ำเลย นะคะแล้วก็เกิดเหตุอย่างที่เราเห็นเลยน่ากลัวนะคะเนี่ยค่ะ แต่โชคดีหนีทัน ช่วงนี้ใครเดินป่าเขาระมัดระวังกันนิดนึงนะคะน้ำตก ด้วยนะคะ ครับ ครับ ๆ โอ้โฮใช่ ๆครับ